แฟนสาวคนสวยของคุณอาเนี่ยค่ะ
เรียนจบเกียรตินิยมปุ๊บนะคะ
ลงทุนไปหลายล้านนะคุณผู้ชม
งานนี้พี่อาร์เนี่ยค่ะใจปั้มควักเงินทุนให้ครึ่งหนึ่งเลย
ส่วนกำไรเนี่ยคือเอาให้แฟนไปเลย
โดยทั้งคู่ยอมรับนะคะว่าถือเป็นการปูทางสร้างชีวิตคู่
แต่ว่าเรื่องแต่งนะคะตอนนี้ยังไม่พร้อมค่ะ
แต่ว่าจะเป็นตอนไหนยังไงนั้นไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ
แต่ก่อนน้องก็เคยแบบ ถ่ายรีวงรีวิวให้คนอื่นดูก็ถึงเวลาแล้วแหละที่จะต้องมีอะไรเป็นของตัวเองบ้าง อืม เป็นของตัวเอง รู้สึกไงบ้างคะแบบมีทุนมาฟรีๆครึ่งหนึ่ง ก็ยิ้มค่ะ มันวางแผนมานานแล้ว ก่อนที่มันจะเกิดโควิดสิบเก้าเข้ามาอีกครับ อืมใช่ ลงทุนให้ขนาดนี้ก็เหมือนจะเป็นวางแผนสร้างครอบครัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าไง ก็ต้อง
วางแผนปัจจุบันให้ดีก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องสร้างพื้นฐานตรงนี้ให้มันแน่นก่อน ครับ

จริงหนูคืออยากมีความพร้อมก่อนแบบ
มีเงินเก็บมีแบบทุกอย่างที่มันมั่นคงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรื่องอื่นเดี๋ยวมันมาเองอะไรอย่างนี้
ฟนเด็กนะคะอายุห่างกันสิบกว่าปีคุณผู้ชม

ธุรกิจของทั้งคู่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน

เพราะว่าน้องเอ้ยเขาก็แบบมีความแบบว่าดูแลเรื่องความสวยความงามอยู่แล้วนะจ๊ะ